คุณผู้ชมครับไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร
แต่อย่าลืมว่ายังมีหลายจังหวัดน้ำท่วมอยู่

น้ำท่วมน้ำเน่ายังไม่ลดมีอีกมากเหลือเกิน

น้ำยังท่วมอยู่ยังหนักอยู่ในหลายพื้นที่
เพราะว่าพนังกั้นแม่น้ำชีคุณผู้ชม
มันขาดทำให้มวลน้ำไหลไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนแบบนี้
เรายังคงต้องติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะ

เดี๋ยวไปดูเส้นทางถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ครับ
เส้นทางกรสินร้อยเอ็ดนะฮะบริเวณบ้านหนองบัว

ของบ้านหนองตุเนี่ยไปยังบ้านโจทย์เนี่ยรวมถึงถนนโดยรอบ
ก็ถูกน้ำท่วมน้ำสูงเลยนะฮะต้องให้รถยนต์นะฮะใช้เส้นทาง
เลี่ยงเส้นทางอื่นจากสี่แยกไฟแดงบ้านบ่อนะฮะของอำเภอกรรมรสัยเนี่ยนะฮะ
เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอร่องคำมุ่งหน้าไปทางร้อยเอ็ดต่อไป
จะเป็นแบบนี้ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพราะดูสิ
เขาสามารถไปอุดช่องที่ขาดได้แล้วสักสี่สิบเมตร
จากเดิมมันขาดอยู่ห้าสิบเมตรแต่ว่ามันยังมีอีกช่องหนึ่ง
เมตรยังมีน้ำไหลอยู่แล้วเชื่อว่าจะสกัดได้นะฮะ
ในบางส่วนแล้วก็ไม่ให้น้ำเข้าไปเพิ่มเติมมากกว่านี้
ทีนี้ไปดูสมาคมเมตตาธรรมทิพยสถานเต็กก่าจิงโงเกาะนะครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมของกรสิน
มีการทำเข้ากล่องแล้วก็นำเข้ากล่องกับน้ำดื่มลงเรือ
ออกไปตะเวนแจกจ่ายให้กับประชาชน
ดูภาพมุมสูงนี่มันเหมือนทะเล

มีพื้นดินมีต้นมงต้นไม้บ้านคนมาก่อน

สุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะฮะอันนี้คือของอำเภอกรรมราศัยนะครับ

หมาเป็นสิบสิบตัวมันหนีน้ำท่วมมาอยู่ตรงนี้

น้ำท่วมมันต้องไปอยู่ที่ฐานพระพุทธรูปเนี่ยนะฮะ

ยุทธชยันตีมหาบารมีสีฟ้าแดดนะฮะของวัดบ้านแจ้งจมของ ตำบลเจ้าท่า

เอาอาหารเม็ดเอาน้ำไปให้มันกินก่อนนะฮะ
เจ้าหน้าที่ยืนยันจะช่วยเหลือผู้เดือดร้อน
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย

ไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวที่เดือดร้อนสัตว์เลี้ยงก็เดือดร้อน